วอเล็กบอลชายหาดกันบ้างนะครับการถ่ายทอดสดที่จบไป
ช่วงสายที่ผ่านมานะครับดูฟอร์มกันหน่อยนะครับว่า
ผลงานของนักกีฬาไทยเป็นอย่างไรติดตามรายงานได้จากคุณมนุชาเจอมูลครับ
เอวรพัฒน์สอนระดารงและส้มธนรัฐาอุดมชวี
นักตบลูกยางชายหาดทีมชาติไทยทีมหนึ่ง
สวมเสื้อสีเขียวโชว์ฟอร์มเหนือทีมออสเตรเลีย
ชนะ สอง เซตรวด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด
ผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายเป็นที่หนึ่งของสาย เอ
หลังจากคว้าชัยทั้ง สาม นัดในรอบแรก
ซึ่งโค้ชเพชร พันจ่าอากาศเอกเพชรราชพุทธซ้อน
หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอเล็กบอลชายหาดหญิงทีมชาติไทย
พอใจผลงานคู่มือหนึ่งของไทย ทัวร์นาเมนต์นี้นะครับที่สงขลาเนี่ยผมถือว่าเขาเล่นได้ดีมากๆนะครับแทบจะมีการผิดพลาดเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับดังนั้นสิ่งที่เขาปรับตอนนี้ผมมองดูเนี่ยครับมีอยู่สองกรณีหลักๆ ก็คือเรื่องของ การเล่นเทคนิคช่วงช่วงเซตสองและเซตสามถ้ามีเซตสามนะครับเทคนิคที่เกิดเอามาใช้เนี่ยน้อยมากนะครับในเซตสองส่วนเรื่องของ อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องของสมรรถภาพตอนนี้นักกีฬา

คณิษฐาหงพัก หลังจากเมื่อวานชนะ สาม นัด

จึงผ่านเข้ารอบ แปด ทีมเป็นที่สองของสาย สี่
ส่วนทีมหญิงไทย สาม แพรวสวรสตั้งแก้ว

ทีม หนึ่ง และทีม สอง ไม่ผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีม
หลังจากแก๊ปประทีปสุขโตและกี้บรรลือนาคประคอง
ทีมไทยหนึ่งแพ้ทีมจีนสองเซตรวด
และทีมชายไทยสอง อาร์มอดิศรขวาวลำธาร

แพ้ออสเตรเลีย หนึ่ง ทั้งสองเซต
ลุ้นผลงานนักตบลูกยางชายหาดสาวไทยทั้งทีม หนึ่ง และทีม สอง
ว่าจะผ่านเข้าสู่รอบ สี่ ทีมสุดท้ายได้หรือไม่
ติดตามผลได้ในช่วงข่าวกีฬา

รายงานจากหาดสมิหลาจังหวัดสงขลา